ครับ อะ เริ่มต้นนี้ด้วยข่าวนี้ครับ
คือคนคนนี้นะฮะไม่ต้องสวมพระรอด
ไม่ต้องคล้องพระอะไรแต่ก็รอดชีวิตมาได้สติล้วน
เพราะว่ารถกระบะของเขาตกน้ำนะฮะตกคลองใหญ่เลย
แล้วทีนี้รถจมลงไปแต่เขารอดขึ้นมาได้
ให้คุณผู้ชมไปดูช่วงที่ชาวบ้านเขาลุ้นกันหน่อยนะฮะ
จริงๆเถียงได้ไม่จมแล้ว

ไม้ไม้ดิ ใช้ไม้ใช้ไม้
โอ้โหนี่แหละฮะเป็นช่วงจังหวะที่ชาวบ้าน

เพราะรู้ว่ารถกระบะตกน้ำลงไปนะฮะ

ปรากฏว่าอยู่คนขับรถคนนี้นะฮะ

โผล่พลวดขึ้นมาเหนือผิวน้ำ

จนกระทั่งชาวบ้านเขาพายเรือเข้าไปช่วยไว้ได้

สามารถไปช่วยได้และปรบมือให้คนขับรถคันนี้
ว่าคุณนั้นมีสติเหลือเกิน ไม่ต้อง คล้องพระรอดแต่คุณรอดมาได้นะครับ ใช่ ค่ะ
นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่ชายคนนี้ขับรถกระบะมิซูบิชิ
ไททันสี่ประตูสีขาวทะเบียนกไก่รอเรือห้าสี่หก

แล้วรถนะคุณจมหายไปนานกว่า ยี่สิบ นาที
ตอนแรกเขาบอกว่าไม่เห็นรถและคนขับเลย
จุดเกิดเหตุเป็นจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบริเวณคลองชัยนาฏป่าศักดิ์

ริมถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่ หนึ่งร้อยสาม
พื้นที่ตำบลอุตภัวอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
ชาวบ้านรีบแจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาช่วยแล้วฮะ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างลุ้นเอาใจช่วยคนที่อยู่ในรถ

ตอนแรกทุกคนบอกว่าหมดหวังเหมือนกัน
เพราะรถมันจมไปหัวทิ้มไปแบบนั้น

ใช่ฮะแต่แล้วปฏิหารที่เกิดขึ้นนะฮะ
ก็คือร่างของผู้ชายคนนี้โผล่พลวดขึ้นมาพ้นน้ำ
ใกล้กับบริเวณที่รถตกลงไปแล้วครับ
คนบนฝั่งก็ลุ้นในการที่จะช่วยเหลือกัน

ชาวบ้านบอกว่าเอาถอดเสื้อก่อนพักก่อน

เขาบอกว่าเขาขับมาดีนี่แหละครับ

ก้มลงหยิบของที่มันตกอยู่ตรงเบาะใต้เบาะที่นั่ง

จังหวะนั้นรถเสียหลักเลย
ตกลงไปในคลองจมดิ่งลงก้นคลองนะครับ
เจ้าตัวเนี่ยสิ่งที่เขาบอกเขาใช้สติก็คือ
พยายามใช้สติใช้เท้าถีบกระจกให้แตก

แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละฮะ

สามารถออกมาพ้นตัวรถทะยานขึ้นสู่ผิวน้ำได้อย่างรวดเร็วนะฮะ
หลายคนก็ถามนะว่าพี่พี่ห้อยหลวงพ่ออะไร
หนุ่มคนนี้ไม่มีพระห้อยเพราะนี่ตอนถอดเสื้อนี่
ที่คอไม่มีอะไรเลยไม่ได้มีรอยทรงรอยสักอะไรด้วยนะคะ

ในการที่จะถีบกระจกรถเพื่อจะออกมานะฮะ